เหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่ทันดื่มเลยนะคะ
แค่ชวนดื่มก็ผิดแล้วนะคะ

โดยเฉพาะเรื่องของการแชร์ภาพ

แชร์คลิปแชร์ไลฟ์ต่าง

เกี่ยวกับการชักชวนเชิญชวนให้มา
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ

พนักงานของสถานบริการแห่งหนึ่ง

มาดื่มที่ร้านมีโปรโมชั่น

จนถึงกี่โมงจะได้โปรโมชั่นนี้

ถูกตำรวจเรียกไปพบเลยนะคะ

เดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยว่าน้องเขาเชิญชวนแบบไหนค่ะ
ไม่มีคนเดียวนะมีเยอะเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวเอามาให้ดู เดี๋ยวเอามาทีละคนทีละเป็นไงกันบ้างคะทักทายลูกค้าป๊อปปี้ ทุก ท่านเลย นะคะค่ะ ได้ยิน ไหม ลูกค้าได้ยิน
ได้ยินไหมคะ ได้ยิน เสียง ชัดไหม ได้ยิน ไหม หิวเบียร์เลยรีบมาค่ะรีบมาเลยนะคะ ตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นดีๆ แนะนำเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ตอนนี้หนูก็ยังจำไม่ได้ไม่ได้ดูเลย
อย่าลืมสั่งหมูย่างกับตัน อย่าลืมสั่งหมูย่างกับตันนะ อันนี้สวยมากหน้านางสวยเป๊ะปังอลังเวอร์เป็นลูกครึ่งค่ะครึ่งอะไรคะพี่ ลูกครึ่งนะคะลูกค่ะ เจอกันได้นะคะ

แต่จริงเขาโอ้โหเขาพูดยาวนะเขาเชิญชวนกันเยอะเลย
เป็นการเชิญชวนผ่านการ

ว่าชื่อตัวเองชื่อน้องปังปอนแต่งกายในชุดคอสเพลย์ก็คือชุดการ์ตูนญี่ปุ่นนี่นะคะ
ผู้จะเชิญชวนให้มาสถานบริการแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
แต่ว่าในช่วงท้ายคลิปที่เราไม่ได้ตัดมาเผยแพร่ช่วงนั้นแหละค่ะเป็นช่วงสำคัญ
เพราะว่าเป็นคำพูดลักษณะเชิญชวนให้มาดื่มแอลกอฮอล์โดยระบุว่ามีโปรโมชั่นดังนี้
เบียร์ซื้อหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งแต่ต้องมาก่อนสามทุ่ม
หลังจากคลิปนี้มีการแชร์ต่อไปในโลกออนไลน์
ตำรวจเห็นสิคะตำรวจสภ.เมืองสระบุรีก็เลยเชิญตัวหญิงสาวทั้งสามคน
ที่ปรากฏอยู่ในคลิปมาที่โรงพัก
ทั้งสามคนมาที่โรงพักแล้วก็รับสารภาพบอกว่าเป็นผู้อยู่ในคลิปจริง
แต่คนที่พูดโปรโมชั่นเครื่องดื่มแอลกอฮอลมีคนเดียวคือน้องปังปอน
พูดคนเดียวเลยซึ่งทางตำรวจเห็นว่าแม้จะไม่ได้พูดจา
ให้ผู้อื่นมาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยตรง
แต่มีเจตนาให้ประชาชนที่ได้ฟังคำพูดของตัวเองหรือว่าชมภาพที่เผยแพร่ออกไป
อุดหนุนมาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้านแล้วก็ระบุโปรโมชั่นไปด้วยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
จึงเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในข้อหา
โฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือชักจูงให้ผู้อื่นดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โดยทางตรงหรือทางอ้อมมีโทษจำคุกด้วยนะคะ
ปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่
ไปดูที่สถานบริการดังกล่าวหน่อยนะคะ
พบว่าตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองสระบุรีแต่ว่าพอไปถึงทีมข่าว
ไม่พบกับน้องปังปอนนะคะซึ่งหญิงในคลิปแต่ว่าเป็นไปพบกับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านยอมรับว่าตำรวจแจ้งข้อหากับน้องปังปอนไปเรียบร้อย
แต่ว่าก็ปล่อยตัวออกมาชั่วคราวนะคะก่อนที่จะนัดไปขึ้นศาลอีกครั้ง
ปกติทางร้านไม่เคยใช้โซเชียลมีเดียในการโปรโมทเรียกลูกค้า
เคยทำแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าผิดกฎหมายนะคะฟังเสียงเจ้าของร้านอธิบายเรื่องนี้ค่ะ
เขากล่าวหาว่าอะไร ก็เราชักชวนกันเรื่องสุราไป ถ่ายรูปลงบันทึกประจำวันอย่างที่เห็นในภาพนะฮะนั่นแหละฮะ ก็ประมาณนี้ ก็นัดรอหมายสารเรียกอีกทีครับหลัง หลังวันที่เห็นเขาว่าน่าจะหลังสิบครับ หลังสิบขึ้นไป อ่า แล้วเดี๋ยวจะมันนัด รอหมาย ศาลเรียกที หลังวันที่สิบ
แม้ว่าทีมข่าวเราจะไปที่ร้านไม่เจอตัวน้องของปังปอน นี่นะคะ แต่ว่าเราก็โทรไปถามนะครับ
พูดคุยกับน้องปังปอนน้องปังปอนบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
กลับบ้านไปเลยค่ะบ้านอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ยืนยันบอกว่าไม่รู้ว่าเรื่องนี้ผิดกฎหมายและมีโทษหนักด้วย
มีทั้งจำคุกแล้วก็ปรับถึงห้าแสนบาท
แต่ทางสถานบริการรับปากกับน้องปังปอนแล้วนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจะเสียค่าปรับให้
ตัวเธอเองบอกว่าเป็นแค่พนักงานค่าจ้างได้หลักร้อยต่อวันเท่านั้นเองค่ะ